นี้เรามีข่าวความคืบหน้าหลายเรื่องหลายคดีนะคะ
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นเหตุการณ์ที่รถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อไปชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
จนทำให้คนที่เขาขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยกระเด็นตกออกมาจากรถ
แล้วก็ศีรษะไปถูกล้อรถที่เป็นรถที่จอดอยู่ข้างทาง

ทางภรรยาก็บอกว่าอยากจะให้ ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องนี้
ทางตำรวจก็เลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเขาจะมีการแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์นี้นะคะ
อันนี้เป็นอุบัติเหตุนะคะรถพ่วงยี่สิบสองล้อบรรทุกไม้ยางพาราจากจังหวัดตรัง
มุ่งหน้าไปส่งโรงงานที่จังหวัดระยอง
พุ่งชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
นายสุเทพสรรเพชรอายุสี่สิบหกปีเป็นคนขับ
นางจำปากุยรำอายุห้าสิบสี่ปีภรรยานั่งซ้อนท้าย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นายสุเทพที่ขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยค่ะ
เด็นตกจากรถหัวไปติดกับล้อรถพ่วงที่จอดอยู่ข้างทาง

ส่วนนางจำปาภรรยาเนี่ยก็กระเด็นตกจากรถได้รับบาดเจ็บหน้าผากเย็บไปถึงเจ็ดเข็ม
ตาขวาบวมเขียวช้ำ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปพบกับนางจำปาที่บ้านค่ะ
ก็ได้มีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพนายสุเทพอย่างเรียบง่ายบรรยากาศโศกเศร้า
นางจำปาภรรยาที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เขาบอกว่าหลังจากขายผักที่ตลาดเปิดท้ายบ้านหนองดี อำเภอนาบอน
เขาก็ซ้อนจักรยานยนต์พ่วงข้างนะคะสามีเป็นคนขับก็จะกลับบ้าน
พอมาถึงถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้นหมู่สาม
เยื้องป้อมสายตรวจควนลำพู มีรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อค่ะ
บรรทุกไม้ยางพาราขับตามมาด้านหลังแต่ว่ารถพ่วงขับค่อนข้างเร็ว
แล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างทำให้ทั้งสองคนเนี่ย
ทั้งสามีภรรยาเขากระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
ตัวสามีนายสุเทพเนี่ยนะคะกระเด็นแต่ว่าจังหวะที่ศีรษะ
ไปติดกับที่ล้อรถพ่วงยี่สิบสองล้อที่จอดอยู่ข้างทาง ครับ
ก็เลยเสียชีวิตส่วนภรรยานางจำปาได้รับบาดเจ็บ
ที่หน้าผากเย็บไปเจ็ดเข็มตัวก็เขียวช้ำตาปูดบวมเนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุคนขับรถบรรทุก ยี่สิบสอง ล้อ
นายสมคิดมากพิบาลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ก็ขับรถไปจอดริมถนนด้านหน้า
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสองร้อยเมตรแล้วก็ไปซ่อนตัว
อยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เขากลัวว่าญาติของผู้เสียชีวิต

ชนป้าป้ารีบลุกหนีป้ายังไม่ไม่สลบ พอทีป้าลุก มาแล้ว
ชาชาป้าก็จับดูก็เลือดเต็มหน้าป้า ป้าก็หันหาแฟนเพราะแฟนป้า

ดูไปแฟนอยู่ใต้ล้อรถแล้ว
ป้าไปจับดึงก็ไม่ดุกดิกแล้วแฟนป้าก็นั่งอยู่ตรงนั้นป้าจะช็อกป้าก็ทำใจไม่มีคน
ป้า นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นแหละ แล้วถึงใคร
มาเห็นมา พักหนึ่งมีเด็กน้อย
วัยรุ่นไม่รู้ที่ไหนมันมากอดป้าว่าป้าทำใจซะป้าอย่าร้องไห้เดี๋ยวผมอยู่เป็น
ขอความเป็นธรรม ขอความเป็นธรรมด้วย ป้าก็ไม่ใช่ขับรถเป็นไม่มีแฟนแล้วป้าก็ทำมาหากินไม่เป็นป้าขับรถไม่เป็น ป้าไม่มีอะไรเลย มันมา เพราะว่า

ร้อยตำรวจเอกสุภวิทย์ชัยประพันธ์พนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งใหญ่
บอกว่าหลังเกิดเหตุนายสมคิดเข้ามอบตัวค่ะ
ก็ได้สอบปากคำไว้เป็นพยานนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้สอบปากคำผู้บาดเจ็บคู่กรณี
ต้องรอให้หายจากอาการบาดเจ็บก่อน

ก็นำสิ่งของจำพวกข้าวสารอาหารต่างๆไปช่วยเหลือในงานศพ
ส่วนทางคดีก็ต้องเรียกสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาในภายหลังนะคะ